ว่าเศรษฐกิจยุคนี้บ้านเราเรียกว่าเศรษฐกิจยุค สี่จุด
แต่ถ้าเกิดว่าทั่วโลกก็คือเป็นเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ
เป็นยุคที่สังคมไร้เงินสดลองสังเกตคนรอบข้าง
รวมถึงตัวเราเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยพกเงินสดไปไหนแล้วนะ

มีการพัฒนารูปแบบการซื้อสินค้าในซูเปอร์มาร์เก็ต

ซุปเปอร์มาร์เก็ตเหอหมาเป็น New Retail หรือการค้าปลีกแบบใหม่ของบริษัทยักษ์ใหญ่อาลีบาบา สินค้าทุกชิ้นที่นี่มีบาร์โค้ด
ทำให้ผู้ซื้อสามารถดูข้อมูลของสินค้าทุกชิ้นได้อย่างละเอียดค่ะ
เพราะลูกค้าสามารถชำระเงินได้ด้วยตัวเองที่ตู้ชำระเงินอัตโนมัติ
และทำการยืนยันตัวตนด้วยการกรอกรหัสผ่านสแกนนิ้วมือหรือสแกนใบหน้า
นอกจากนี้ยังรองรับการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์
พร้อม Delivery ไปจนถึงหน้าบ้านของลูกค้าที่อยู่ในรัศมี สาม กิโลเมตร ได้ภายใน สามสิบ นาทีค่ะ 就是说，就是说啊，让我们就说，至于我本人的话呢，就说用支付宝。

付宝有一个好处，就是说它有很多的明细，就是说我支付了什么东西，呃，什么什么时候买的，它都有很大的，它都很清楚的。 ปัจจุบันเนี่ย คนจีนทั่วๆไปเนี่ยสามารถที่จะดำรงชีวิต
โดยใช้แค่มือถือเครื่องเดียวนะครับ
ออกมา ดำรงชีวิตปัจจุบันเนี่ย

หรือว่าในการทำรายการอะไรต่าง
ที่เกี่ยวกับทั้งทางด้านการเงินและทางด้านอื่นๆ
สามารถที่จะทำธุรกรรมผ่านทาง โทรศัพท์มือถือได้
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้การใช้จ่ายแบบระบบดิจิทัล

มาจากรัฐบาลสนับสนุนและลงทุน
แข็งแกร่งและมีความปลอดภัย
โดยปัจจุบันมีผู้ใช้อินเตอร์เน็ตในจีน
กว่าร้อยละห้าสิบเจ็ดหรือราว แปดร้อยสอง ล้านคน
และใช้เพื่อการซื้อสินค้าออนไลน์สูงถึงร้อยละ
เช่นเดียวกับพฤติกรรมของผู้บริโภคในไทย
ที่เปลี่ยนสู่โลกดิจิทัลมากขึ้น
และเริ่มให้ความสำคัญกับการใช้บริการออนไลน์
ข้อมูลจากสำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์
พบว่าคนไทยใช้อินเตอร์เน็ตเพื่อทำกิจกรรมออนไลน์เพิ่มขึ้น
มากที่สุดคือการอ่านหนังสือและการซื้อขายสินค้า
โดยมีสัดส่วนร้อยละ สี่สิบแปด และร้อยละ ยี่สิบสี่ ตามลำดับ
ทำให้ธุรกิจกลุ่มอาลีบาบาเข้ามาจับมือกับประเทศไทย
โดยเริ่มจากทุเรียนหมอนทองที่จำหน่ายหมด แปดหมื่น ลูกภายใน หนึ่ง นาที
หมอนยางพารามียอดขายทะลุหนึ่งล้านหยวน
จนล่าสุดคือการนำรังนก
ซึ่งไทยมีการส่งออกรังนกบรรจุขวดไปจีนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านขวด
หรือมูลค่า หนึ่งร้อยสิบ ล้านบาท
ผลิตภัณฑ์ที่ใช้กับผิวกายและน้ำมันนวดของไทย
ซึ่งมองว่ามีอนาคตน่าจะสามารถเปิดตลาดในจีนได้

สินค้าไทยได้รับความนิยมจากจีนหลายรายการค่ะ